ไปข่าวบ้านนะครับ

เป็นการเปิดงานเขาเรียกว่าสินค้าโอท็อป

มีเขาเรียกว่าพัชนะ

งานอะไรกันแน่งานอะไรกันงานบวชลูกชาย

ที่แรกนึกว่าเขามาขายมาลดราคาอะไรนี่

น้ำมันปาล์มขนาดบรรจุขวด

ไม่ใช่งานออกร้านขายสินค้า

เป็น สมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันในอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็เหตุผลของการนำน้ำมันปลามาแจกเป็นของชำรวยงานบวชลูกชายครั้งนี้
นายสูวิทย์เล่าว่าในฐานะสมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมัน
ก็อยากให้วิธีที่จะช่วยระบายสต๊อกน้ำมันปาล์มของภาครัฐ ที่มีอยู่กว่า สี่แสนตัน
ลดลงให้อยู่ไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น ตัน
เพื่อจะได้ผลิตผลเพิ่มและให้ราคาผลปาล์มดิบที่เหลือกิโลกรัมละ สองบาทแปดสิบ สตางค์
ขยับราคาให้สูงขึ้นบ้างนะครับ
เมื่อมีงานบวชลูกชายก็เลยนำน้ำมันปาล์มขนาดหนึ่งลิตรออกมาแจกเป็นของชำรวย
แม้ว่าราคาน้ำมันปาล์มจะตกขวดละ ยี่สิบสาม บาทนะครับ ครับ
สูงกว่าราคาของชำรวยทั่วไปที่ราคาอยู่ที่ แปดถึงสิบ บาท
ซึ่งในงานครั้งนี้นะครับน้ำมันปลามแจกไป สามพัน ขวด
แต่ผมว่าคนชอบนะคนมาร่วมงานบอกดีจังเลยนะฮะ เอาไปใช้ได้

เท่ากับว่า สามพัน ลิตรนะครับช่วยเหลือเกษตรกรทางอ้อมได้นิดหน่อย
นายสุวิทย์ก็บอกว่าในอนาคตทางอำเภอท่าชนะและกลุ่มเกษตรกรชาวสวนปามในพื้นที่
มีงานอะไรก็อยากให้ทำน้ำมันปลามาเป็นของชำรวยในงานแทนของชำรวยอื่น
จะช่วยระบายน้ำมันปาล์มในสต๊อกและทำให้ราคาปาล์มดิบขยับสูงขึ้นนะครับ ครับ
และอย่างน้อยก็คิดว่าเป็นการช่วยเกษตรกรผู้ปลูกปลามน้ำมันอีกทางหนึ่งด้วย
ชั้นมันก็เต็มบางทีก็หายไปบ้างนะฮะอย่างนี้ก็ดีนะ ใครจะแต่งอีกไหม ทำเลย อยากได้อันนี้ใช่ไหม เออ

คราวก่อนสับปะรดราคาตกเอาสับปะรดบ้างมาปลูกโบเป็นของชำรวย
ไอเดียสร้างสรรค์ ครับ